คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูอะไรน่ารักนิดนึงดีกว่าไหม
สงสัยจะแต่งให้คุณแม่ไม่รู้จะแต่งให้คุณแม่จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวลองฟังเนื้อเพลงดูค่ะน่ารักมากเลย ครับ
มีแม่เป็นคนอ้วน ไปไสก็ได้กินชาบู
ไปไสก็ได้กินหมูกระทะ อู้หูมันดีอย่างนี้
ได้กินแต่หมูกระทะ โอ้โห โอ้โหได้กิ

คือน่ารักมากค่ะน้องคนนี้เขาคิดบวกมากเห็นไหม
คือไปไหนกับแม่ก็ได้กินชาบู

พอฟังไปแล้วก็อุ้ยอมยิ้มไปด้วย

ไม่ใช่สิที่อยากเห็นมากกว่าอยากเห็นหน้าคุณแม่
เวลาที่น้องร้องเพลงนี้ให้กับคุณแม่ฟังนะคะ